มีรถฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับมีเรื่องของการฉีดสีมีน้ำที่ผสมสารเคมี
มีการเปิดเครื่องเสียงความถี่สูง มีแก๊สน้ำตาเป็นระยะด้วยนะฮะ
มีผู้ที่ แนะนำข้อมูลเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องของ การดูแลแก้ไขหรือว่า
ปฐมพยาบาลตัวเองในเบื้องต้นนะฮะ อย่างเรื่องของน้ำผสมสารที่ใช้แก๊สที่ใช้ในแก๊สน้ำตา ค่ะ
อาจารย์วิราชัยพุทธวงศ์จากมเกษตรเนี่ยอาจารย์ก็แนะนำว่ามันมีสารอันตรายอยู่ประมาณสามชนิดนะฮะ
ล้างน้ำเกลือหรือน้ำสะอาดเยอะอย่าไปขยี้ตา
มันอันตรายถึงขั้นกระจกตาอักเสบอาจารย์ออสบอกนะฮะ ก็เป็นการแนะนำเอาไว้นะครับ
ส่วนเรื่องของสีน้ำสีฟ้าต่างเนี่ย

ตำรวจเขาก็บอกว่าเป็นน้ำที่ไม่มีสารอันตรายนะครับ
แล้วก็มีข้อมูลที่มีเพจเฟซบุ๊ก
เคมีฟิสิกส์ของสิ่งทออาหารและของรอบตัวเองก็อธิบายเรื่องของสีเอาไว้นะ
ใช่ค่ะแต่ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ทางขวามือในขณะนี้
ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นภาพบรรยากาศสดณตอนนี้เลยนะคะ
ที่บริเวณแยกปฐุมวันนะคะ
เนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่ก็ตรึงกำลังยึดพื้นที่อยู่

แต่ก็ยังมีกลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วนที่ยังคงติดค้าง
หรือว่ายังอยู่ภายในบริเวณดังกล่าวนะคะ